คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ให้ค่ะเพราะว่ามีผู้ใช้
ถูกเพื่อนบ้านอยู่ดีเอาข้อความนี้ค่ะมาแปะเอาไว้หน้าบ้านเธอต่อว่า
เธอที่เธอเลี้ยงหมาหลายตัวอืมเพื่อนบ้านบอกว่าเหมือนกับหมาของเธอเสียง
ดังรบกวนเพื่อนบ้านอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปด่าเธอแบบมันค่อนข้างหยาบ
ตัว ใช่แล้วเป็นหมาพันเล็ก แต่เธอบอกว่ามันไม่เห่า เออ อ๋อเหรอ อันนี้มันก็ แล้วแต่คนนะนะจะเห่าหรือไม่
เห่าเห่ามากเห่าน้อยดังไม่ดังเนี่ย แต่เอาจริงคุณภาคภูมิพอเธอโพสต์อันนี้นะคนไปแสดงความคิดเห็นก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเธอนะ ก็ตำหนิเธออะบอกว่าเอาจริงเลี้ยงสุนัขเยอะๆในบ้านมันรบกวนคนอื่นหรือเปล่าสิบสองตัวมันก็ต้องเห่าอะแล้วแค่สิบสองตัวมันเห่าพร้อมกันนึกออกปะ มันก็รบกวนอะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปตามเรื่องนี้ให้ค่ะอืม ครับ อืมอืม ครับ อ่า เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรไปนะคะก็ไปคุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นเจ้าของสุนัขสิบสอง
เนี่ยค่ะเธอบอกว่าเธอไปเช่าบ้านหลังหนึ่งเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะในซอยนาคนิวาสสี่สิบสองลาดพร้าวอะค่ะ ก็เช่าเป็นที่อยู่อาศัยแต่ก็ยอมรับว่าเลี้ยงสุนัขไว้สิบสองตัว ตอนแรกที่เข้าไปอยู่เจ้าของบ้านก็อนุญาตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเธอเลี้ยงแบบระบบปิดให้สุนัขทั้งสิบสองตัวอยู่แต่ในบ้าน
เธอกลับมาบ้านก็ต้องตกใจเจอกระดาษเมื่อสักครู่นี้ค่ะเนี่ย ติดอยู่ที่รั้วบ้าน ข้อความก็อย่างที่เห็นก็แรงหน่อยอะบอกว่าเออย้ายคอกสัตว์ไปอยู่ที่อื่นก่อนที่จะรวมหัวไปแจ้งความชาวบ้านแถวนี้รำคาญเสียงสุนัขมากไม่มีสมองคิดหรือยังไงขาดความเกรงใจอะไรแบบนี้ อืม นี่เราต้องทำเป็น หมึกลบๆเบลอๆหน่อยนะฮะความจริงเขาเขียนเขาไม่ได้หมึกจางหมึกลอกอะไรอย่างนี้หรอก ค่ะไม่ได้เปียกฝน
เธอก็เลยบอกว่าเธอตกใจ คือที่ผ่านมาก็พอจะรู้เรื่องเหมือนกันแหละว่ามีเพื่อนบ้านไปร้องเรียน
กับเจ้าของบ้านที่เธอเช่าว่าสุนัขของเธอส่งเสียงดังรบกวนแต่เธอ
ก็ไม่คิดว่าถึงขั้นจะมาเขียนด่าแล้วแปะเอาไว้แบบนี้เธอก็เลยตัด

หลังจากที่มีคนมาเตือนว่ามีคนคิดแบบนั้นปุ๊บเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะเราก็
เกรงนะเราก็ไม่ค่อยกล้าไปคุยกับใครเราก็พยายามอยู่เงียบ
เข้าไปอีกอยู่แล้วพอมีจดหมายมาแบบนี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ
กังวลสองเสียใจเสียใจว่าโหมันพูดกันดีๆไม่ได้เลยเหรอคือแบบ
เราขอพื้นที่แค่อยู่ตรงนี้มันไม่ได้เลยเหรอเรารู้เราไม่ได้เราไม่
คิดว่าเราไม่มีส่วนผิดเลยเราไม่ได้คิดว่าคุณต้องมาทนเราแต่
ในเมื่อแบบ เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่พูดกันได้อะพูดกัน
อย่างดีดีกันได้แต่พอมาถึงขนาดนี้มันไม่ใช่แค่แสดงอารมณ์
ความไม่พอใจอย่างเดียวมันเป็นถึงขั้นที่ว่าเรารู้สึกไม่ไม่
Safety ในชีวิตทรัพย์สินตัวเองชีวิตน้องเพราะเขาบอกว่าเออ
อาจจะรวมพวกกันอย่างนู้นอย่างนี้ถึงจะบอกว่าจะไปแจ้ง
ความหรืออะไรก็ตามเนี่ย เอ่อมันไม่มีหลักประกันอะไรนะคะว่าความ
ไม่พอใจของคนที่ใช้คำพูดที่รุนแรงขนาดนี้ได้ต้องเรียก
ว่ามันบูลลี่กันขนาดนี้ได้เนี่ยเขาจะทำอะไรที่มากไปกว่านี้ไหม
เราก็อยากรู้เนาะว่าที่บ้านเออสิบสองตัวแล้วมันเห่ามันจะเสียง
ดังไหมจะยังไง ที่บอกว่าเลี้ยงระบบปิดอยู่แต่ในบ้าน เราก็เลย
เวลาคนมาจอดรถหน้าบ้านเวลาคนผ่านไปผ่านมาก็เห่าเป็นช่วง
นะคะ แล้วเราก็ให้ทีมข่าวของเราคุยกับคนแถวนั้นด้วยนะชาวบ้านแถวนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นว่าใครเอากระดาษไปแปะ ใช่ใช่ลองฟังดูหน่อยไหม ครับ นี่ใช่ไหมนี่เสียงหมาใช่ไหม
ท่านผู้ชมว่ายังไง ก็เห่าเห่าหยุดหยุด
แต่มันก็เสียงมันก็ลอยมาจากบ้านอะนะ ถูก
จะบอกว่าระบบปิดเลี้ยงอยู่ในบ้านมันก็
มันก็ออกมาสิบสองตัว คือบ้านทาวน์เฮาส์ก็ติดติดติดติด
กันด้วยอะเนาะก็มีเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่า
ขอแสดงความคิดเห็นแล้วกันว่าคนที่เขาเขียนข้อความไปแปะ

อย่างนั้นเขาก็ไม่ทำแบบนี้หรอกถามว่าสุนัขเห่าเสียงดังจริงไหม
เพื่อนบ้านก็บอกก็จริงนะแล้วก็ตอนดึกอะค่ะครับ
ดึกเห่าเสียงดังเขาก็นอนไม่หลับกัน
ตอนแปะเขาไม่เห็นหรอกลูกเขาไม่เห็นหรอกว่าเป็นใคร
แต่ว่าเดินผ่านเห็นกระดาษแล้วก็เคยแวะไปดู

เพราะว่ากลางวันไม่เท่าไหร่กลางคืนเป็นมาก
มันเห่ากันมาประสานเสียงมันเห่ากันส่วนมากอะ
ดังมากอะถ้าไม่เหลือเกินจริงก็คงไม่มีการแปะกระดาษแบบนั้นหรอก
เสียงหมานี่สำคัญที่สุดมันประสานเสียงกันอะ
ตัวใหญ่ได้ยินข้างบนนะหลายตัวเห่าประสานเสียง

กับเขาเราก็ไม่ได้อคติอะไรเพราะไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าเขา
ไม่เคยพูดไม่เคยคุยกับเขาไม่ได้อคติกับเขา

ก็ขอความเห็นใจแต่ว่าอีกหลายคนที่เขานอนไม่หลับ
เช้าขึ้นมาก็ไปทำงานเช้าขึ้นมาก็ไปทำงานนอนไม่หลับอะ อืม

ก็สุนัขเหล่านี้เป็นสุนัขที่เขาทิ้งนะ น่าสงสารนะเขาอุตส่าห์เอามาเลี้ยงอุปการะเลี้ยงอะ
แล้วมาว่าเขาแบบนี้เขาจะไปแจ้งความนะ
แม่ แต่มันมันนำมาอุปการะแบบนี้แต่ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไง
เขาบอกว่าข้อหามินประมาทนะคุณมาแปะกระดาษว่าเขาแบบนี้ค่ะ
ก็ ชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาก็จะดำเนินคดีเหมือนกันนะคะ
ครับข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญอืม
ทีนี้ก็เลยเหมือนกับสองฝ่ายก็จะดำเนินคดีกันไปมา อ่า
ทีนี้ค่ะเจ้าของบ้านที่เขาให้เช่า ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของบ้านเช่าเขาก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ
คือถ้าผู้เช่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้เดี๋ยวครบสัญญาเช่าหนึ่งปี
จะขอความร่วมมือให้ผู้เช่าย้ายสุนัขออกจากบ้านค่ะเจ้าของบ้านเขาบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นผู้เช่าเข้ามาเช่าอยู่สามเดือนกว่า
แต่เขาทำสัญญากันปีนึงอะค่ะ ใช่ค่ะ โอ้เหลืออีกเจ็ดเดือน
ระหว่างนี้ถ้ามีเรื่องร้องเรียนอะไรกันเกิดขึ้น
แล้วมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบว่าคนเลี้ยงสุนัขผิด
สร้างความเดือดร้อนจริงเดี๋ยวเจ้าของบ้านบอกว่า
ฟังเสียงข้างมากฟังก่อนว่าใครถูกใครผิดยังไง
ถ้าผิดจริงเดี๋ยวจะให้ผู้เช่าย้ายออกค่ะ อืม
นะคะทีนี้เราก็เลยไปถามข้อมูลทางกฎหมายมาค่ะ
ว่าจริงแล้วมันเอาผิดอะไรกันยังไงได้บ้าง
สำหรับกรณีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับหมู่บ้านอื่นด้วย
ครับเราไปคุยกับนายแสนศักดิ์เหลืองเกื้อกูลชัย
นิติกรชำนาญการสำนักกฎหมายกรมปศุสัตว์ค่ะ
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่าเรื่องนี้ถ้าจะมีการร้องเรียนกัน
ก็สามารถทำได้ ถือว่าเข้าข้อกฎหมายสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ว่าด้วยเหตุรำคาญที่มีเสียงและกลิ่นรบกวน ครับ
คือหมายความว่าถ้าเพื่อนบ้านทนเสียงไม่ไหวทนกลิ่นไม่ไหวร้องเรียนได้นะคะ
ก็ไปร้องเรียนได้ที่ท้องถิ่นหรือว่าสำนักงานเขตนั้น
แต่ไม่ใช่ไปที่สถานีตำรวจนะคะ ไม่เกี่ยวกัน
สำนักงานเขตเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะให้ไปแจ้งที่สำนักงานเขตก่อน
แล้วเขาจะมาตรวจสอบดูว่าผิดหรือไม่ผิดยังไงเบื้องต้นอาจจะเป็นไปตามลำดับขั้นอะ
อาจจะมีการเตือนก่อนว่าสุนัขเสียงดังนะแก้ไขยังไงได้บ้าง
เรื่องกลิ่นจะแก้ไขยังไงได้บ้างก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอน
แต่ถ้าไม่มีการปรับปรุงทีนี้มีโทษแล้วก็จะมีโทษทางกฎหมาย
โทษปรับไม่เกินสองพันบาทจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือทั้งจำทั้งปรับ อืม ส่วนเจ้าของสุนัขจะฟ้องได้ไหม
หมินประมาทอะไรเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ จากป้ายข้อความเนี่ยนะ
ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะก็ถือว่าเข้าข่ายหมินประมาทเหมือนกัน
ก็เป็นกระบวนการของตำรวจค่ะในการพิจารณานะคะ
อ่า แต่มันก็ ค่ะ